วันนี้เป็นคู่ที่พี่โปรดปรานและรอคอยมาก

พี่คิดว่าวันนี้บอกเลยว่าความสนุกต้องกระจายเต็ม
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแน่นอน
เอาล่ะเรามาเริ่มการแข่งขันกับกติกาง่ายๆค่ะ

ถึงพวกเขาจะดูพิเศษกว่าคนอื่นก็ตาม
บาท แต่ เงินแสน โอ้ โห หนึ่งแสน

แต่ละข้อมีเงินรางวัลตามขั้นลำดับค่ะ
คุณมีการ์ดตัวช่วยสองใบอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ตรงนี้เลยค่ะ อ๋ออยู่นี่ค่ะ อู้ตายแล้วเสียบไว้ที่

อันแรกสามารถตอบได้สองครั้ง
อันที่สองเดี๋ยวพี่เป๊กจะตัดตัวเลือกให้

เอาล่ะพี่จะถามว่าช่วงประถมเนี่ยวัยประถม

แล้วไมโลโรงเรียนคืออร่อย ที่สุดใน ชีวิตอร่อยมาก

หนูได้ คุณกินก่อนคุณกินก่อน
ใหญ่ครูใส่กระติกแล้วเอากลับ บ้าน ใช่ ใช่ ครูไปเดินสิ

วันนี้พี่จะดับกระหายเธอกับคำถามข้อแรก

มาค่ะไมโล

ปรุงสำเร็จสะดวกมากเทใส่แก้วกดน้ำร้อนทานได้เลย
ถ้าไม่กลัวน้ำร้อนลวกปาก นะคะอันที่สองค่ะ แน่
ไอศครีมเจ้มจ้นมากๆเลยค่ะเต็มไปด้วยรสมอลนะคะ
ฟาโลและเล็กดาวิกาเหมาะมากๆเลยต้องมีติดติดประเก๋าไปโรงเรียนนะจ๊ะ
กระเป๋า กระเป๋า กระเป๋าค่ะ กระเป๋า ค่ะ โอเคขอบคุณที่แก้ ให้
เอาล่ะคำถามข้อที่หนึ่งมูลค่า สองพัน บาท
เอ้ย เอาล่ะ คุณคะไอศครีม น่าเปิดชิมมากเลยอะ เอ้ย อีกสักรอบได้ไหมฮะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ พ่อเอาเนื้อ ไหมฮะอ่าชิมได้อิจฉามากเลยอะอยากทาน

ย โอ้ทุกคนกิน ได้เลอะเทอะมาก อร่อยไหม เปลี่ยนอะลองชิมดูก่อนปากนี้มันอร่อยเนาะ

เพราะว่าอันเนี้ยเป็นอันที่หนูซื้อติดตู้เย็นไว้ตลอด

คือขายอยู่ในในในแบบพวกตามแบบซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนี่ย ประมาณ ประมาณ สิบถึงสิบสาม บาทต่อกล่อง เซเว่นเซเว่นมี ขาย
นั้นแล้วสี่กล่องเนี่ยน่าจะไม่เกินสี่สิบกว่าบาทประมาณ นี้ เฮ้ยฟาโร
ลองเดากันอันเนี้ยเก้าสิบเก้า บาท อันเนี้ยประมาณ เจ็ด ไม่ไม่เจ็ดสิบสอง บาท และอันนี้ สี่สิบเอ็ด บาท อ่า เจ็ดสิบ ห้า
ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะราคาอยู่ที่

แพ็คสี่กล่องนี้ราคา
ถูกกว่า ถูกกว่า

กกว่าถูกกว่าถูกกว่า เก่งมาก เก่งมาก
คุณเล็กและคุณฟาโลคะข้อแรกผ่านฉลุยค่ะ
ไมโลแพ็คสี่กล่องนะคะ ราคาถูกที่สุด เฮ้ย

โอเคเอาล่ะ ผ่านข้อแรกไปแล้วค่ะ

บาท ตัว ช่วยยังอยู่ครบค่ะขอบคุณ ครับ

จำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มเป็น สี่พัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
เอาหาวหาว

ใช่เพราะว่าเฮ้ยใครพูดวะ มันออกไปแล้วครับ

งั้นมีอะไรหรือคุณโรเบิร์ต

เราจะ ระแวงอะไรพวกพวกกันทั้งนั้นจะระแวงเรื่องอะไร
พี่พี่อะไรอะ
นี่มีเฉพาะพวกเราใช่ไหม ถาม ใช่

มีเฉพาะเราสามคนนะ มานี่มีเรื่องอะไรเร็
งงกับมันอยู่เนี่ย เฮ้ยเล่าเถอะ ไม่กล้าเล่า ทำไมไม่กล้าเล่าไม่มีใครหรอกพี่มีแต่พวกเรา
เนี่ย มันฝังใจ ใครไม่โดน อะไรวะ

เป็นคนจิตอ่อนเปล่า

คอม จิตอ่อนมาก เฮ้ย

เรื่องที่ผมกลัวมาตั้งแต่เด็ก
ตำรวจตั้งด่านเหรอ ใช่มันตั้ง

เหตุมันเกิดเมื่อคืนตอนตีหนึ่งกว่า
กว่า โอ้ย ทำไมวะ
ผมไปลองของที่หนึ่ง
มึงยังไม่เลิกอีกเหรอ

มันยังไงพี่เล่าดิ
ผมไปที่ที่หนึ่ง เออ
ทันทีที่ผมก้าวขาเข้าไป เป็นไงวะ

ประตูมันเปิดเอง อะ โอ้โห ขนลุกเลยเบิร์ด
ยอดขนลุกเลย เฮ้ย ประตูเปิดเองด้วยเหรอ ของ
ก็รวบรวมความกล้า เออ

มันนึกว่าผมจะกลัวเหรอครับ ผมก้าวขาเข้าไป เออ

ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง ร้องว่าไงพี่
ผู้หญิงร้องเสียงดังว่า
ไม่รู้ว่านาเปิดเข้าไปที่ไหน

จะต้องบังเกิดแน่ช่วงหน้า
ใครที่ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้
ก็หยิบโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปของคุณ

กับรายการแกงป่วนด้วนราคา
หรือใครที่ดูย้อนหลังก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ต
แล้วรอฟังคำถามท้ายรายการ
และเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใน เฟซบุ๊ก แกงป่วนด้วนราคา
เรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ